คือทางคุณป้าที่เป็นภรรยาเนี่ยคุณป้าป่วยนะป่วยเป็นมะเร็งนะครับ
ทางคุณลุงที่เป็นสามีก็ไปเฝ้าภรรยา
เฝ้าไปเฝ้ามาเนี่ยสุดทั้งคู่นะฮะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพร้อมกันวันเดียวกันนะครับ
ตุลาคม ค่ะ
ทางลูกเนี่ยเขาก็ตอนไปรับศพคุณพ่อคุณแม่จากโรงพยาบาลนะครับ
เลยทำพิธีรดน้ำศพที่นี่แล้วก็ด้วยความรักของทั้งคู่แล้วฮะ
ครองคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาผูกพันกันมาเนี่ยสามสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยเหลือดำเนินการนะครับ
นำมือของคุณลุงคุณป้ามาสอดประสานกัน
แล้วให้ลูกหลานญาติพี่น้องทำพิธีรดน้ำศพตรงนี้เลย

คือทั้งทั้งเศร้าทั้งทั้งซึ้งนะครับ
นี่เป็นห้องปลายฝันของโรงพยาบาลอูทองนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ครอบครัวของคุณลุงสมานพระวันรำอายุหกสิบเจ็ดปี
กับคุณป้าสุรีรัฐกิจสะสมอายุหกสิบสามปี
สองสามีภรรยา ที่เสียชีวิตวันเดียวกันเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคม

โดยจัดให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่เคียงข้างกันจับมือกันนะครับ
ทำพิธีเนี่ยแหละฮะวันนี้แหละฮะสี่พฤศจิกายน
แต่ทั้งสองท่านเสียชีวิตเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับที่โรงพยาบาลเดียวกันเลยนะฮะ
หลังเสร็จพิธีรดน้ำศพนะครับทางครอบครัวก็เคลื่อนร่างของทั้งคู่
ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดเดียวกันนะครับวัดสะยายโสมนะครับ
ในพื้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตั้งโลงไว้คู่กันนี่ฮะ

เราได้คุยกับลูกสาวของคุณลุงสมานกับคุณป้าสุรีรัตน์นะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกสาวบอกว่าแม่เนี่ยป่วยก่อนแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับ
แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาเรื่อยมาอยู่ที่โรงพยาบาลอูทอง
ตอนนั้นช่วงที่คุณแม่อยู่โรงพยาบาลคุณพ่อก็เลยไปอยู่กับญาติญาติก่อน
อยู่ที่หัวหินชั่วคราวเพราะว่าอยู่บ้านไม่มีใครดูแล
คุณแม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลซึ่งคุณพ่อก็ทราบนั่นแหละ
ว่าแม่เนี่ยป่วยรักษามะเร็งอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นมะเร็งตับ
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดตุลาคมวันนั้นแม่อาการสุดหนักนะฮะ
หมอก็แจ้งกับลูกนะบอกอาจจะไม่รอดนะเป็นช่วงวิกฤตนะครับ
ทางลูกสาวก็คือ คุณดวงกมลที่คุยกับเรานะครับกับพี่สาว ก็เลยตัดสินใจ
แจ้งคุณพ่อคือคุณลุงสมานให้ทราบ

ลูกสาวก็ไปรับมาจากหัวหินเพื่อมาเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาล
เมื่อยี่สิบห้าตุลาคม มีภาพที่โรงพยาบาลตอนที่คุณลุงสมานมามาเยี่ยมภรรยาเนี่ยนะฮะ
คือก็มานั่งคือเศร้าเลยอะลูกสาวบอกนี่ฮะ
เพราะว่าตอนนั้น คุณป้าสุริรัตน์ภรรยาของคุณลุงก็อาการสุดหนักแล้ว
คือพอมาเยี่ยมวันนั้นน่ะยี่สิบห้าตุลาคม พอมาได้เจอเท่านี้
ลูกสาวบอกว่าคุณลุงสมานแกสุดเลยนะฮะ
อาจจะด้วยภาวะช็อกทำใจไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ยแหละครับ
คือต้องเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือไปอีกคนนึงสุดเลยนะครับ
กลายเป็นว่าอยู่โรงพยาบาลเดียวกันนะฮะโรงพยาบาลอู่ทอง
โดยแม่เนี่ยอยู่ชั้นล่างส่วนพ่ออยู่ชั้นบนลูกบอก
จนกระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมตอนตีห้า
อยู่ดีเนี่ยคุณลุงสมาน แกก็ สิ้นลมไป ค่ะ
เสียชีวิตไปอย่างสงบ สามสิบเอ็ดตุลาคมตีห้านะฮะ
แล้ววันเดียวกันตอนสองทุ่ม
นาที คุณป้าสุรีรัตน์ภรรยาคุณลุงสมาน
ก็เสียชีวิตสิ้นลมตามสามีไป
ลูกสาวบอกว่าเชื่อว่าอาจจะเป็นด้วยความรักของคุณพ่อคุณแม่
แม้คุณแม่จะไม่ทราบข่าวว่าคุณพ่อเสียชีวิตเมื่อเมื่อเช้ามืด ค่ะ
แต่เขาอาจจะสื่อสารถึงกันได้หรือยังไร
คุณแม่ก็เลยเสียชีวิตตามไปพร้อมกันในวันเดียวกัน
หลังจากที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่งงานกันมีลูกสาว
มีลูกอยู่สามคนนะฮะลูกสาวสองคน
อยู่กันมาเนี่ยสามสิบห้าปีนะฮะ
คิดว่าแกน่าจะสื่อถึงกัน
มันน่าแปลกใจตรงที่ว่าทุกวันเนี่ยคุณแม่อาการทรงมาโดยตลอด
แต่พอวันที่สามสิบเอ็ดพอคุณพ่อไปปุ๊บเนี่ยคุณแม่กับอาการสุดลงอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งพยาบาลก็ยังบอกว่าวันนี้คุณป้าเปลี่ยนไปมาก
กลับกลายเป็นว่าคนที่จะไปก่อนกลายเป็นพ่อ
แม่กลับไปทีหลัง เหมือนเรามีความรู้สึกว่า
ตอนเขาอยู่ด้วยกันเขาไม่ยอมเห็นแม่เป็นอะไร
พอแม่จะไปเขาก็ไม่ยอมเห็นแม่ที่จะต้องไปก่อน
นี่ฮะทุกคนที่ทราบเรื่องราวนี้บอกนี่แหละรักแท้มีอยู่จริง

ท่านผู้ชมครับทางน้องสาวของคุณป้านะฮะ
บอกว่าหลังจากที่พี่สาวป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย
ก็ไปให้หมอดูโหราศาสตร์ประจำตัวเนี่ยช่วยดูให้นะ
เกี่ยวกับอาการของพี่สาวหมอก็ทักว่าเดี๋ยวอาการจะดีขึ้นนะ
แต่จะกลับมาซุดอีกรอบนึงอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากผ่านวันเกิดก็คือสี่ตุลาคม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับจะมีปฏิหารขึ้นอยู่นิดนึง
แต่สุดท้ายก็พี่สาวก็ซุดอีกจริง
แล้วพอพี่เขยมาเยี่ยมนี่ฮะพี่สาวก็อาการซุดลงอีก
พี่เขยก็ซุดตามไปด้วย นี่ฮะแล้วก็เสียชีวิตพร้อมกันในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
เธอบอกเธอไปถามหมอดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งหมอบอกว่าดวงทั้งคู่เนี่ยเขาต้องไปพร้อมกัน
ซึ่งก็เสียชีวิตวันเดียวกันจริง
สามีก็มาเยี่ยม
พอมาเยี่ยมแล้วก็น็อกเลยแล้วก็โทรไปอีกว่าสามีเขามาเยี่ยม
เขาก็เปิดไล่ตัวเลขไปอีกอุ๊ยมันตกคู่
ซึ่งคู่เนี่ยไปด้วยกัน เขาแบบเหมือนเขาตกเขาตกคู่
แล้วก็คู่จะพากันเดินทางไกลไปด้วยกัน
เขาก็ไม่พูดนะเขาไม่กล้าพูดว่าครูต้องตายแน่
จนเสียชีวิตแล้วนะหลังจากนั้นอีกสามวันก็บอกว่าคู่เขาเสียแล้วนะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าผมคิดอยู่แล้วว่าต้องใช่แต่ผมไม่กล้าใช้คำว่าตาย
ทางครอบครัวจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพของคุณลุงคุณป้าสามคืนนะครับ
สี่ถึงหก พฤศจิกายนนะครับ
ที่ สาราธรรมศาลานะฮะ
แล้วเจ็ดพฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงครึ่ง
จะมีพิธีชาปนกิจศพที่วัดสะยายโสมนะฮะ
พร้อมกันของทั้งสองท่านเลยนะครับ
เพื่อให้ทั้งสองท่านได้เดินทางไปพร้อมกันนะครับ